ไม่เสียเวลาค่ะจะพาไปดูคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นมือที่สาม
คู่เลิฟนะคะหมากกับคิมเบอรี่ค่ะเพราะเมื่อวานเนี่ยนะคะก็ไปเจอ
ข่าวนะคะตอนแรกก็คือแบบว่าไม่มีใครเชื่อนะคะแต่ปรากฏว่ามีคนไปคอมเมนต์นะคะ
ซึ่งก็คือคนนี้แหละค่ะสวัสดีหมากปินวันก่อนมีคนเนี่ยช้อปปิ้ง
คือเรียกว่าคนที่เห็นเขาเอามาแฉเลยว่าอย่างนั้นนะคะด้วยคอมเมนต์นี้
ที่แบบสะเทือนโลกนะคะเพราะว่าคนที่เป็นเจ้าของไอจีเนี่ย
ก็ได้เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้ามาลุมด่ามากมายค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเราก็นำเสนอไปแล้วนะคะ
คิมเบอรี่พูดเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ก็มีคำเจ็บอย่างเช่นแบบเวรกรรมมีจริง

ซึ่งน้องสกายก็ออกมาตอบเมื่อวานว่าไม่มีอะไร
แต่เราแค่จะให้ดูว่าเรื่องราวนะคะแล้วก็เขาเลยจับ
แล้วกันในการตอบคำถามของแต่ละคนนะคะไปเลยค่ะ
ดูเลยค่ะ คือสำหรับคิมคิมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระค่ะแล้วก็
ถ้าใครเป็นข่าวก็ต้องไปโฟกัสถามคนนั้นดีกว่า
เราเชื่อว่าเขาฉลาดกว่านั้นค่ะ

ไม่คิมเชื่อว่าเวรกรรมมีจริง

เพราะว่าหนูกับพี่หมากก็เจอกันแค่ที่เป็นงานพรีเซนเตอร์ร่วมกันคืองาน

อันนี้เขาก็ต้องไปคุยของเขา

แต่เราก็มายืนยันตรงนี้ของเราว่า
มันไม่ใช่ความจริงสบายใจได้เลยค่ะ
หนูอยู่ของหนูอย่างนี้ค่ะ
ฝากบอกพี่กิมฝั่งนี้นะคะว่าสบายใจได้ค่ะ

พี่หมากตอบเหวี่ยงมากนะคะคุณผู้ชม

ตอนนั้นมันยังไม่มีหลักฐานออกมานะคะ

แล้วก็ให้พี่เอามาถามผมอย่างนี้เหรอ
มันไม่ใช่ผมว่าต้องดูกันให้ดี

จริงอยากจะทำให้ไม่ซีเรียสนะ

มันมีผลกระทบกับตัวน้องเขาด้วย
ไม่ได้คุยผมว่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมาก

เบื่อไหมกับการถูกโยงแบบให้เป็นประเด็นตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ

ความจริงก็มาถามตรงนี้นักข่าวก็ถามอยู่ตรงนั้นไงคะ
นะคะท้ายที่สุดแล้วนะคะดิฉันว่าก็

ฉันก็ว่ามันก็มีบ้างแหละนะคะถ้าสมมุตินะคะ
ก็คือเคลียร์ก็จบกันไปนะคะแล้วก็เราก็ยืนยันตามแหล่งข่าวว่า
เขาก็ไม่ได้ไปจริงนะคะสบายใจได้